ทุกพ่วงยี่สิบสองล้อซึ่งบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์มาด้วย เขาไล่ปาด
กันไปปาดกันมาอยู่ที่ถนน นี่กล้องหน้ารถคันนี้บันทึกภาพ
เอาไว้ได้นะครับดูจักรยานยนต์คันนี้นะขอดูภาพใหญ่ใหญ่

รายเดอร์สองคนเนี่ยเขาก็ขี่รถตามถนนไปเรื่อย
ไม่รู้กระบะกับกับบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คันนี้ยี่สิบสองล้อนี่เขามี

แต่จะมีอยู่จังหวะนึงเนี่ยรถบรรทุกเนี่ยตบเขาเลย แล้วกระบะ
เนี่ยเสียหลักมาโดนรายเดอร์เขาจักรยานยนต์ แล้วบรรทุกไปเลยนะ
ฮะโอ้โหเห็นแล้วนี่มันนี่แล้วไปจอดอยู่ตรงนู้นคือน่ากลัวจริงนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนรัชพฤกขาออกนะครับในพื้นที่อำเภอ
ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ผู้ที่บาดเจ็บก็คือรายเดอร์ที่ขี่จักรยาน
ยนต์มากันสองคนเนี่ยนะฮะ คนที่ขี่เนี่ยบอกว่ารถกระบะกับบรรทุกตู้
คอนเทนเนอร์คันนี้เนี่ยน่าจะมีปัญหาอะไรกันมา เพราะเห็นคนขับ
กระบะเนี่ยตอนที่ขับไปเนี่ยเครื่องปลาสิ่งของใส่รถบรรทุกพ่วง

แล้วรถบรรทุกพ่วงคันนี้จังหวะนั้นก็พยายามไล่บี้กันแล้วก็ตบ
เข้าไปเลย รถกระบะก็เสียหลักมาชนจักรยานยนต์ของเขา ค่ะ
ขับมาเรื่อยแล้วก็เปิดกระจกตีใส่กันนะครับหมายถึงว่ากระบะครับ
โยนขวดหรือโยนอะไรสักอย่างแล้วก็ ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ โยนใส่สิบล้อ
ชนใส่สิบล้อแล้วผมต่อตูดของกระบะมาใช่ไหมครับ

ทำไมมันเบียดเบียนเบียนเข้าไปอย่างนั้นวะ

หกสิบถึงแปดสิบ อยู่ประมาณนี้ผมก็ชะลอถ้าไม่ชะลอจะไปทั้งแถบเลยครับ
แล้วเราหักหลบใช่ไหมหรืออะไรเขาชนเลย
ผมกระบะเขาเอาสิบล้อไปเกี่ยวแล้วก็เบน
ทำให้กับผมโดนตรงกระบะครับ
คดีนี้อยู่ในท้องที่สพชัยพฤกษ์นะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะสอบปากคำกันอย่างละเอียด
ตอนนั้นนี่เห็นไหมต้องไปปิดล้อมเอาไว้

เดี๋ยวจะเอาหลักฐานตรงนี้ไปแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป

ใช่ไหมโอ้โหตบเข้าไปเนี่ยปึ้งเลย